ท่านผู้ชมครับคนร้ายที่เป็นชายโรคจิตเข้าไปที่หอพักหญิงที่อุดรธานีไปขโมยชุดชั้นในของเขาเนี่ยยังก่อเหตุอยู่นะฮะ
คือที่หอพักแห่งนี้นี่คือภาพล่าสุดเลยครับผู้ชายคนนี้ฮะ เข้ามาที่หอพักนะครับ
เป็นหอพักสามชั้นนะครับในซอยจินตคามหนึ่งถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
เจ้าของหอพักบอกว่าเอาอีกแล้วนะฮะทั้งทั้งที่หน้าประตูหอพักเนี่ย
แปะรูปคนร้ายที่เคยเข้ามาก่อเหตุเมื่อยี่สิบตุลาคมเอาไว้
นี่คือภาพล่าสุดที่ก่อเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเข้ามาอีกแล้วฮะ
เข้ามาแล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นสองนะครับนี่เหมือนกับหันมาดูเนี่ยจะปิดประตงปิดประตู
เห็นรูปตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิรูปแปะอยู่ข้างหน้าเลยอะ
วันนี้ใส่แมสมาด้วยคุณเขียนมาสอนใส่กางเกงขายาวเสื้อคลุมแขนยาวแบบนี้
ค่อยย่องค่อยย่องขึ้นไป ดูท่าทางเดินแบบสบายใจมาก
อารมณ์ดีนะนี่มีเสยผมด้วยเห็นไหม นี่ฮะ หลังจากนั้นก็ ไปหยิบ ชุดชั้นในนะครับ
ที่เป็นกางเกงในที่เขาตากเอาไว้ที่ราวแขวนผ้าฮะที่จุดด้านนอกห้องนะฮะ
แล้วก็หยิบยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง แล้วก็ ลงมาจากหอพักขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
คือทางเจ้าของหอพักเนี่ยเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวันแรกที่ก่อเหตุไว้ยี่สิบตุลาคม
แล้วเปิดเข้าไปง่ายเหลือเกินเนี่ยเขาก็พยายามบอกคนที่อยู่ในหอบอก
ยังไงช่วยกันปิดล็อกประตูให้สนิทหน่อยนะ
เพราะปกติเขาต้องมีระบบของเขาใช่ไหมถึงจะเข้าไปได้นี่มันเปิดเข้าออกง่ายเหลือเกิน
เดี๋ยวดูภาพเมื่อยี่สิบตุลาคมนะครับ เจ้าของหอพักบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยฮะ
รูปร่างเห็นไหมฮะแตกต่างแค่เสื้อผ้าแค่นั้นเองรู้สึกเสื้อจะคล้ายๆเดิมด้วยแต่ว่าแขนสั้น แล้วใส่กางเกงขาสั้นแต่ว่าของใหม่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยสวมแมสมา ใช่ ค่ะ
เหตุอีกแล้วครับคุณเขียนมาสอนครับ นั่นน่ะสิคือเจ้าของหอพักถึงขั้นบอกเลยว่าทำไมอะ ไม่ไม่เข็ดไม่หลาบ
รูปก็เอาไปติดหน้าหอแล้วอะไรก่อนแล้ว
ไม่สนใจเลยรูปของตัวเองนะติดอยู่ด้านหน้านะ
แล้วนักเรียนนักศึกษาที่เขาอยู่ที่หอพักเขาไปแจ้งความแล้วด้วยนะ
ถูกไงเขาหวาดภาวะกันทั้งหอพักนะคะครับ
เจ้าของหอพักเลยบอกว่าไม่ได้แล้วอะตำรวจต้องจับให้ได้อะ
เพราะกลัวว่ามันไม่ใช่แค่จะขโมยชุดชั้นใน
เข้าไปถึงในหอพักไปถึงหน้าห้องพักของหอพักหญิงอย่างนี้

เขาก็กังวลว่ามันอาจจะเกิดเหตุร้ายที่มันมากไปกว่าการขโมยชุดชั้นในอะค่ะ
ใจเลยว่ามันที่นี่มีกล้องนะ ทุกคนในท่านเห็นมันนะ มันก็ไม่สนใจก็เดินเข้าตึกไปเลือกช็อปตามสบายเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ ว่า ทุกคนรู้แล้วนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนช้อปปิ้งเหรอ แล้วเมื่อคืนมันได้ไปกี่ตัวยังไงครับสองตัวกางเกงในสองตัวค่ะ
คือรูปที่ติดไว้มันก็ชัดอะเห็นหน้าเต็มเลยนะคะ

คนที่เข้าออกหอพักให้ปิดประตูให้สนิทนะ
เพราะเขาคาดว่าคราวก่อนที่คนร้ายเข้าไปได้อาจจะประตูปิดไม่สนิท
แล้วก็แบบเออผลักเปิดเข้าไปได้เหมือนกับเขาต้องมีสแกนนิ้วอะไรด้วย
นี่ไงใครสแกนนิ้วมือไม่ได้เนี่ยประมาณอย่างนี้ไม่ได้เข้าตึกอะ
แต่ภาพล่าสุดก็เปิดเข้าไปได้ง่าย เออแล้วตำรวจทำยังไงเนี่ย นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะก็รับปากว่าจะจับ
คนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ คือไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นนะฮะเรื่องนี้นะครับ
อกสั่นขวัญแขวนกันหมดทั้งหอนะฮะ รวมทั้งชาว บ้านในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย จริง ค่ะ เดี๋ยว